คุณผู้ชมฮะเรื่องของฟืนไฟก็ต้องเตือนกันเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุระทึกฮะไฟไหม้ตลาดสด
พ่อค้าแม่ค้านี่แตกตื่นวิ่งหนีตายกันเลย
คนที่ไปจับจ่ายซื้อของในตลาดในยามสิ้นปีแบบนี้

นี่ฮะรถดับเพลิงต้องเข้าไประดมในการฉีดน้ำดับเพลิง

เกิดขึ้นช่วงเย็นประมาณสักห้าโมงกว่า
เจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลบ้านสิงห์และพื้นที่ใกล้เคียงจากหน่วยงานต่างๆนะครับ
ต้องระดมรถดับเพลิงไปฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้อย่างรุนแรง
ตลาดสดคลองหมาเน่าตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
คุณดูสิมันลามลุกไหม้รถยนต์ของพ่อค้าแม่ค้าและของลูกค้าหมดเลยนะฮะ ครับ
ที่เกิดเหตุเป็นตลาดสดขายอาหารนะครับ
แล้วก็ขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือเสื้อผ้าของใช้ต่าง
คือมีทุกอย่างขายในนี้ สองร้อยห้าสิบ ร้านนะคุณ
ต้นเพลิงเกิดขึ้นบริเวณกลางตลาดเลยนะฮะ

แล้วก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นเป็นระยะ
ระยะเพราะแต่ละร้านมันก็มีพวกถังกงถังแก๊สอยู่ด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ทำงานค่อนข้างลำบากครับ
กระทั่งคุมเพลิงไว้ในวงจำกัดนะฮะ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงคุณ

มาจับจ่ายซื้อของกันจำนวนมากนะครับ
เพราะว่าจะซื้อของไปเฉลิมฉลองปีใหม่ส่งท้ายปีแบบนี้
จริงพ่อค้าแม่ค้าก็ดีใจนะคุณนะ

จะหยุดแล้วเพราะว่าจะปิดช่วงปีใหม่

ทีนี้ทั้งพ่อค้าแม่ค้าลูกค้าวิ่งหนีตายกันโอละหมานนะฮะ
ทำให้มีคนสำลักควันไฟหลายรายนะครับ
จากพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนพยายามทำอะไรรู้ไหมคุณ
เข้าไปเก็บของห่วงของขายห่วงทรัพย์สินนะครับ
ส่วนร้านค้าถูกไฟไหม้เสียหายไปครึ่งตลาดนะฮะ
รถเก๋งหนึ่งคันรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน

นี่สภาพหลังจากที่ดับไฟได้แล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายทั้งหมดได้เลย
นี่คันเดียวกับที่เมื่อกี้ไฟลุกพลึบนะฮะ

ส่วนสาเหตุเนี่ยเพราะว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นบริเวณร้านขายไก่ทอดนะฮะ
ว่าน่าจะเกิดจากสายท่อคุณ
สายท่อแก๊สมันรั่ว
ครับ ก็ระเบิดเลย มันอาจจะชำรุดอะไรหรือเปล่าฮะ รั่วเกิดประกายไฟ
ไฟก็ลุกลามไปทั่วพื้นที่อย่างรวดเร็วนะครับ
ตลาดแห่งนี้อย่างที่บอกไปมีวัตถุไวไฟ
มีเชื้อเพลิงอย่างดีจำนวนมากนะครับ

เข้าตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคุณนะ
ไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
นี่เจ้าหน้าที่พยายามปลาหินเข้าไปเพราะอะไรคุณ

พอกำแพงทะลุไฟมันพลึบออกมาเลย
โอ้น่ากลัวน่ากลัว

ในช่วงที่ไม่อยู่บ้านในช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับ